นี้ดีกว่าค่ะเคมีแห่งชาติไปอยู่กับใครตรงไหนก็ได้หมดนะคะสำหรับหนุ่มน่ารักคนนี้
เดียวนะจ๊ะเป็นขวัญใจของ นางเอกสาวๆในกอง อีกด้วย จ้า เจอกับใครก็ขอถ่ายคลิปเล่นกับเขาไปหมดเลยนะล่าสุดเจมส์จิรายุขอเอ็กซ์อแมนด้า ขณะ อ๋ อ สลับกัน บ้าง อ่า

เพลงเกินปุ๋ยมุ้ยบอกเลยว่าดูแล้วน่ารักเกินปุ๋ยมุ้ยจ้า
มุยอะมันน่ารักจริงนะคะ

คนนี้สนิทกับเจมส์เลยน้องเต้ยจรินพรนั่นเอง
อยู่ในกองถ่ายนะช่วงไหนว่างไม่มีคิว
ทั้งคู่ก็ชวนกันมาทำคอนเทนต์น่ารักแบบนี้จ้า
เป็นไงคุณกันไกลไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาท

นี่คือน่ารักมากเขาบอกว่าเจมส์จิ

ไม่ได้เด็กเกินไปกำลังทันสมัยอยู่
แต่ว่าสังเกตดูดีหน้าเขาเด็กมากทั้งคู่นะ
เขาอายุเท่าไหร่กันเนี่ยทั้งคู่เลยหน้าแบ๊วมากจริง
บอกเลยว่าเป็นขวัญใจสาวทั้งวงการใคร
ไม่ปล่อยผ่านนะคะเรียกมาเลยเจมส์จิมาเต้นด้วยกันดีกว่าไปดูค่ะ
อยากเป็นให้ไหมวันนี้จะเสกให้พี่มารักแต่หนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะฟินไม่ไหว หนูไม่มีมนต์วิเศษหนูมีก็แค่หัวใจ จะท่องคาถาว่ารักให้รักให้รักให้หมดใจขอเสกให้รักได้ปะ
ใคร รักใคร รักใคร เป็นไงหลงไปเลย เจมส์จิ เจมส์จิ ไม่ไหวหลงไม่ไหวหลงหัวปักหัวปั๊มน่ารัก ใช่ค่ะ
ใจสั่นสะท้านสั่นสะเทือนไปหมดแล้วคุณผู้ชมค่ะ